เรามาติดตามข่าวสารกัน

และปัญหาเรื่องของการเผาไร่อ้อย

ใช่ครับพี่น้องเกษตรกรบอกถ้าไม่เผาแล้วจะทำยังไง

แต่ถ้าเผาก็กลายเป็นมลพิษก็ผิดกฎหมายอีก
แต่ทีนี้แหละครับเรื่องของปัญหาฝุ่นละออง
เราไปตรวจสอบกันก่อนหลายพื้นที่กำลังประสบกับฝุ่นละอองขนาดเล็ก
รวมถึงเรื่องของปัญหาหมอกควันด้วยนะครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลำปาง
ขณะที่เจ้าหน้าที่เร่งดับไฟป่าบนดอยพระบาท
โดยทางกองทัพบกร่วมกับกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เฮลิคอปเตอร์ร่วมดับไฟป่ารวมแล้วสามลำนะครับ
ซึ่งนี่แหละครับสิบกุมภาพันธ์
แม้ว่าเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึงจิตอาสาสองร้อยนาย
พยายามระดมกำลังเข้าดับไฟป่าบริเวณดอยพระบาท
ภาคพื้นดินและภาคอากาศมาอย่างต่อเนื่องนะคุณ

สัปดาห์หนึ่งแล้วยังไม่สามารถที่จะคลายปัญหาเรื่องของไฟป่าได้เลยนะครับ
ยังคงมีพื้นที่หลายจุดเกิดไฟป่าลุกลามอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งจากรายงานนะครับก็พบว่ามีพื้นที่ถูกไฟไหม้ไปแล้วกว่า เจ็ดร้อย ไร่
ส่งผลให้เกิดปัญหาหมอกควันปกคลุมพื้นที่ของจังหวัดลำปาง
และส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่
ประชาชนบางส่วนบางท่านนะบอกว่า ยี่สิบ ปีไม่เคยเจอปัญหาหมอกควันหนักขนาดเท่าปีนี้เลยนะครับ
ล่าสุดพลตรีสุรคลท้วมเสมผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่ สามสิบสอง
เดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจทหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
พร้อมได้บัญชาการการดับไฟป่าด้วยตัวเองนะครับ
กำชับเจ้าหน้าที่เร่งดับไฟที่ลุกไหม้ให้ได้โดยเร็วที่สุด
เมื่อวานนี้ทางกองทัพบกได้สนับสนุนเฮลิคอปเตอร์จำนวนสองลำ
ร่วมกับเฮลิคอปเตอร์จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหนึ่งลำนะครับ
ร่วมปฏิบัติการดับไฟป่าทางอากาศ
ส่วนเฮลิคอปเตอร์อีกลำเป็นของกองทัพบก
ก็จะใช้ลำเลียงกำลังเจ้าหน้าที่ไปส่งยังจุดที่เกิดไฟป่า
เพื่อที่จะเดินเท้า ลงไปดับไฟป่าย่นระยะเวลาในการเดินทาง
และการดับไฟป่าให้มีประสิทธิภาพ
และเข้าถึงจุดฮอตสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ
ขยับลงมานะคะอยู่ในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ
สถานการณ์ไฟป่าก็มีเหมือนกันนะคะ
และไฟป่าไปทำให้เกิดหมอกควันตามแนวชายแดนอำเภอแม่สอด
ตอนนี้พบว่าค่าฝุ่นละอองสูงขึ้นมาอีกครั้งนะคะ

เกินมาตรฐานไปแล้วมาตรฐานก็คือหนึ่งร้อยไมโครกรัมเนี่ยนะคะ
ส่วนสาเหตุเพราะว่าพื้นที่ตามแนวชายแดนทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งเมียนมาร์
ตอนนี้เร่งเผาพื้นที่การเกษตรรวมถึงพื้นที่ต่าง

หลังจากที่นายเจริญฤทธิสงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเนี่ยนะคะ
มีการสั่งเลื่อนวันห้ามเผาจากเดิมหนึ่งมีนาคม

คือสถานการณ์มันค่อนข้างจะแย่นะฮะ
เขาก็เลยต้องขยับวันแบบนี้ห้ามเผาเร็วกว่าเดิม

ใช่ค่ะกำหนดการใหม่คือสิบแปดกุมภาพันธ์

เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็เลยช่วงนี้

เผาป่าเผาในที่โล่งแจ้งเผาเศษวัชพืช

พอทุกคนรีบมันเยอะเกินไปค่ะ
ก็ทำให้ช่วงนี้ก็เลยมีการมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นมา

ฝ่าฝืนมีโทษทั้งจำทั้งปรับค่ะ

ทีนี้มาดูอีกหนึ่งจังหวัดขอนแก่น

น้องสาวดิฉันอยู่ขอนแก่นบอกว่าแสบจมูกเลยนะคะ
คือเนี่ยคุณผู้ชมค่ะถ้าไปดูเรื่องของค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ซึ่งถือว่าอยู่ในลำดับที่สูงที่สุดในภาคอีสานนะคะ
แล้วก็อยู่ในอันดับที่สองของประเทศด้วย
ซึ่งตอนนี้นะคะหลายหน่วยงานก็ยังคงระดมกัน
ช่วยกันแก้ไขสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
ทั้งเรื่องของการระดมฉีดน้ำพ่นละอองน้ำเข้าไปในอากาศ
ทำแบบนี้ค่ะทุกวันทุกชั่วโมงนะคะ
โดยเน้นไปที่พื้นที่สูงของอาคารหน่วยงานภาครัฐ
แล้วก็ภาคเอกชนรวมทั้งจับกลุ่มคนที่ลักลอบเผา
ในพื้นที่ต่างของจังหวัดขอนแก่น
ส่วนนี้ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกุลจังตระกุลนะฮะ
บอกว่าสถานการณ์ฝุ่นละอองในจังหวัดที่ผ่านมา
พบว่าก็เริ่มคลี่คลายอย่างต่อเนื่องนะ
แต่ในภาพรวมนั้นนะครับยังแตะที่ระดับมาอยู่ที่สีเหลือง
คือใกล้กับ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ดังนั้นการแก้ไขสถานการณ์ทุกวันนั้น
นอกจากการฉีดน้ำและพ่นละอองน้ำแล้วนะครับ
ต้องมีการเร่งชำระล้างสิ่งปฏิกูลและการปราฝุ่น
เขามียุทธวิธีปราบฝุ่นนะที่ขอนแก่นในรูปแบบต่าง
ทั่วทั้ง ยี่สิบหก อำเภอของจังหวัด
ขณะนี้การทำฝนหลวงนั้นนะครับก็ทำให้มีฝนตกในหลายพื้นที่
สามารถช่วยบรรเทาและแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้อย่างมาก
และทางจังหวัดนครปฐมนะครับ
ให้การตอบรับที่จะส่งเครื่องบินขนาดเล็ก
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในแผนปฏิบัติการปราบฝุ่น

โดยจะใช้เวลาประสานงานตามขั้นตอนเกี่ยวกับการบินอย่างน้อยที่สุด
ก็คือ ห้า วันนะครับ